คุณผู้ชมมาดูกันต่อดีกว่านะคะกับข่าวในวงการบันเทิง
ค่ะพาไปดูน้องใหม่ดาวิกากันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่าเธอเป็นโรคบ้านหมุน
จะมีปัญหาตรงนี้นะคะเดินเซบ้านจนต้องไปปรึกษาหมอค่ะ
รับตรงๆนะคะ เจอหนัก มาก แต่ปีนี้นะคะก็มีการอัปเดตกันนะคะ ว่าการป่วยดีขึ้นแล้วค่ะ สามารถกลับมาทำงาน หนักมาก
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้วค่ะซึ่งสาวใหม่นะคะก็ฝากขอบคุณหลายคนที่เป็นห่วง
แต่จากการที่เคยป่วยหนักนี่แหละค่ะเธอก็ดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ
ที่สำคัญนะคะเธอบอกเลยว่าพี่ต่อให้หนูรวยขนาดไหน
ปีที่แล้วเป็นปีสุขภาพมากค่ะส่วนปีนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
สุขภาพกายสุขภาพใจถือว่าโอเคมากแล้วค่ะ
ทำไมรู้สึกว่าช่วงนี้แบบว่ามีอาการแบบรู้สึกแปลกรู้สึกแบบว่าไม่มีแรงอย่างนี้
ร่างกายเราได้เท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำงานให้มัน ทำงานด้วยแล้วก็พักผ่อนได้ด้วยค่ะ
ตอนเราเด็กเราไม่รู้หรอกว่าเราเหนื่อยแต่ที่จริงมันคืออาจจะสะสมข้างในเราจน
มันค่อยมาออกตอนพอเราอายุเยอะขึ้นนะคะใช่ค่ะก็ไม่หักโหมมากดีที่สุด
คนรอบข้างใหม่แบบน่ารักมากคืออย่างพี่ก้าวอย่างเพื่อนใหม่พี่เต๋อทุกคนแบบ
เป็นคนซัพพอร์ตใหม่ที่ดีมากในเรื่องของสุขภาพไม่ใช่แค่ปีนี้เลยนะ
แต่ว่าก็คิดว่าตลอดไปจากตอนนี้ค่ะก็จะแบบพยายาม ทำงานแล้วก็มีชีวิตที่ดีด้วยในขณะเดียวกัน
ชุดนี้ใครไม่ต้องใส่ต่อแล้วนะจ๊ะตัดมาเพื่อใหม่คนเดียวเลยจ้ะ
แบบ เล็กมาก
จริง นะคุณผู้ชมค่ะมาต่อกัน